มันเฝ้าศพบางทีเจ้านายมันเสียชีวิต

เฝ้าและดูแลจนวินาทีสุดท้ายเหมือนกันครับ

ขนาดหมามันยังมาส่งเพื่อนมันเลย
คนเบื่อก็เบื่อไม่รู้เรื่อง
สงสารมันไหมทีนี้มันไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว

แถมคาบถุงที่ใส่ยาเบื่อมาให้อีก

เหตุการณ์นี้คุณจารุวัลทูบขุนทศชาวบ้านหมู่สี่
ตะบนทรัพย์ไม้แดงอำเภอบึงสามพันเพชรบูรณ์
โพสต์คลิปนี้เจ้าปุ๋ยเจ้าปุ๋ยเป็นสุนัขตัวเมียนะ

มันใช้ปากทำอะไรคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ
มันเกลี่ยดินเกลี่ยดินนะครับ
ให้กลบร่างเพื่อนของมันคือเจ้าโอซนกับเจ้าลูกหมี
สองตัวนี้ถูกคนร้ายวางยาเบื่อครับตาย
มีข้อความบอกว่าสงสารพวกมันไหมคนที่วางยาคุณรู้สึกอย่างไรกับคลิปนี้
อีกโพสต์ระบุว่าฝังเพื่อนมันเสร็จมันก็ไปคาบหลักฐานมานะครับ
คุณจรุวัลเจ้าของโพสต์เนี่ยเปิดเผยบอกว่าคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะ
เธอเลิกงานประมาณสองทุ่มกว่านะครับ
ไอ้เจ้าโอโซนกับลูกหมีมันวิ่งออกไปเล่นนอกบ้าน
สักพักกลับมาน้ำลายฟูมปากน้ำลายฟูมปากมาเลยครับ
เธอตกใจตอกไข่ให้กินไม่ทันฮะไม่ทันอา
ไอ้สองตัวนั้นมันขาดใจตายแล้วสิ้นใจแล้ว
รุ่งเช้าครับมาขุดหลุมฝังไอ้สองตัวนี้
แต่ตอนที่ขุดหลุมจะฝังร่างไอ้สองตัวนี้ไอ้ซากสองตัวนี้
จู่เจ้าปุ๋ยมันมาถึงมันเอาปากมันเขียดินเขียดินนะฮะ
คือประมาณว่าอยากจะทำเพื่อเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย
เธอบอกเธอกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยสงสารไอ้ตัวที่ตายนะฮะ
ชีวิตรอดอยู่ก็ก็สงสารเหมือนกันสาเหตุล่ะทำไม
ทำไมคนจะมาคิดวางยาหมาพี่ เธอบอกเธอไม่รู้ นั่นน่ะสิ
ก่อนหน้านี้หมาที่บ้านก็ถูกวางยาเบื่อตายไปแล้วสองตัว
นอกจากนี้หมาในระแวกเดียวกันก็ถูกวางยาตายไปเหมือนกัน
ไม่แน่ใจว่าวัยรุ่นคึกขนองหรือเปล่าหรือเป็นฝีมือใคร
ถ้าคนที่วางยาเห็นคลิปนี้นะอยากจะถามว่าทำเพื่อนะครับ
ไม่สงสารหมาบ้างเลยเหรอหมามันก็มีหัวใจครับ